โปรดก้าวแต่งตั้งคอลโมเศรษฐาหนึ่งแล้ว
ไม่มีพิชิตและไม่มีไผ่
คือคุณพิชิตเข้าใจได้
เพราะเขาแสดงตัวประกาศไม่รับตำแหน่ง

เอาไปดูก่อนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรี
โดยนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ

และนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์
ส่วนรัฐมนตรีแยกดูเป็นกระทรวงดีกว่าดูง่ายดี
ครับเนี่ยครับกระทรวงการคลังก็คือคุณเศรษฐาเป็นรัฐมนตรีว่าการ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คุณกฤษดาจีนะวิจารณะนะครับ
คนนี้เป็นนะครับก็ต้องพูดว่าเป็นอดีตประหลัดกระทรวงการคลังแล้ว
เพราะท่านลาออกมาแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง
กระทรวงพาณิชย์นี่สินะครับเอาคุณภูมิธรรมนะครับเวชยชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการนะ
คุณณพินทรศรีสันพางนะครับรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
แล้วเดิมจะมีคุณไผ่ลิกเป็นรัฐมนตรีช่วยอีกคนนึง

โบ๋ โบ๋ครับ
ส่วนกระทรวงกลาโหมที่คนจับตามองไม่พลิกโผ

นายสุธินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการ
แล้วก็ไม่ได้มีรัฐมนตรีช่วย
โอ้น่าดูมากเลยนะรัฐมนตรีกระทรวงการกลาโหมเนี่ยนะฮะ

นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการ
และนายสุรพงศ์ปิยโชธและนางสาวขออภัย
และนางมณพรเจริญศรีเป็นรัฐมนตรีช่วย

ก็มีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์
เป็นรัฐมนตรีว่าการนะครับ

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการ
นายชายาพรมมานะครับและนายอนุชานาคาสายเป็นรัฐมนตรีช่วย

นายอนุทินชาวิรากูลเป็นรัฐมนตรีว่าการ
แล้วก็มีคุณชาดาไทเศษคุณทรงศักดิ์ทองศรี
และคุณเกรียงกันตินันนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วย
โอ้โห มีมธหนึ่งมธสองมธสามมธสี่ครับคุณผู้ชมฮะ

มีรัฐมนตรีช่วยสามคนนะครับ
กระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการ
นายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วย
ส่วนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมควบโดยนะครับรองนายกพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
กระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ชนน่านศรีแก้วเป็นรัฐมนตรีว่าการ
นายสันติพร้อมพัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วย
กระทรวงการต่างประเทศ ไม่ค่อยเห็นจะมีรัฐมนตรีช่วยสักเท่าไหร่นะ
ในหลายรัฐบาลแต่ รัฐบาลนี้มี
นายปานปรีพหิตธานุกรเป็นรัฐมนตรีว่าการ
แล้วก็นายจักรพงศ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ
กระทรวงแรงงานนะครับลองคนนี้บ้างกระทรวงแรงงานลองคนนี้บ้าง
ทำท่องเที่ยวกีฬามาแล้ว รอบ รอบที่แล้ว ท่องเที่ยว
คราวนี้มาเป็นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นายประเสริฐจันทรลวงทองเป็นรัฐมนตรีว่าการ
ส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
เป็นคราวนี้เนี่ยนางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงอุตสาหกรรมนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงวัฒนธรรมก็นายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์นะครับพี่ปื๊ดครับเป็นรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ ขออภัยวิจัยและนวัตกรรม
นางสาวสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงยุติธรรมพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการ
นางพวงเพชรชุนละเอียดเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
โดยไม่มีนายพิชิตชื่นบานโบอีกเหมือนกันตรงนี้
คุณผู้ชมครับรัฐมนตรีทั้งหมดสามสิบสามตำแหน่งจากสามสิบห้าตำแหน่ง

ไม่มีชื่อของนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาพักเพื่อไทย
คนนี้ก็คือเขาประกาศแหละนะครับแม้ว่าจะประกาศในช่วงเวลาที่นะ
มันอาจจะคาบเกี่ยวนะครับคาบเกี่ยวสักหน่อยเนี่ยนะครับ
แต่เขาก็ประกาศไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตามโผก่อนหน้านี้เพราะบอกว่าไม่อยากให้ครม.ลำบากใจเรื่องเสียงท้วงติง
ที่บอกว่าอยากให้ประเทศเดินหน้าได้ ใช่ใช่

ส่วนคุณไผลลิกสสพลังประชารัฐนี่สิ
พี่พี่ไผ่ลิกไผ่ลิกเขาโผล่อะไรนะ

เนี่ยภาพนี้ตอนยังลงพื้นที่ไปกับคุณเศรษฐาอยู่เลย
เมื่อวันศุกร์เองป่ะที่ลงไปสมุทรสงครามไหม
แล้วเห็นประกบท่านนายกนิดก็นึกว่าเอาละมาแน่ๆในโผ
กันอยู่เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ายืนเป็นแก๊กกราวขนาดนี้

ก็ขนาดเรายังช็อกคิดว่าเจ้าตัวเขาช็อกไหมล่ะนะครับ
ล่าสุดก็ออกมาประกาศขอถอนตัวนะครับ นะครับ
หลังจากมีเรื่องร้องเรียนตรวจสอบคดีความในอดีต
แต่คุณเศรษฐาบอกทั้งสองคนโคต้าไม่ได้หายหรอกนะ
เดี๋ยวจะปรับคอลโมก็ว่ากันใหม่
เรื่องคดีของคุณไผลลิกไปสืบไปค้น
ก็ไปเจออันนี้อันเดียวนะ คุณผู้ชมกรณีที่รถลัมโบกินี่มีตอนนั้นเนี่ย ครับ
ถูกสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปศ.
เรียกเข้าตรวจสอบแต่ในไผ่เขายืนยันความบริสุทธิ์
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว ค่ะ
นะส่วนมันจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่าเนี่ย
เท่าที่ไปลื้อดูเจอคดีนี้คดีเดียว นะฮะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนมาหลังจากนี้แหละนะครับ
ทีนี้ต้องดูค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ย
พอมีการเมื่อวานนี้พอโปรดก้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ
พอได้รับการโปรดก้าวแล้วมาไล่เลี่ยงกันดู

เพราะว่าทางนายเศรษฐาก็จะมีการนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้า
ก็คาดว่าวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคาดว่าน่าจะเป็นวันอังคารที่ห้ากันยานี้
ตอนห้าโมงเย็นที่ตึกสันติไมตรีแล้วก็มีการนัดถ่ายรูปรวมคอรมอกัน
โดยก่อนแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็จะมีการนัดประชุมคณะรัฐมนตรี
นัดพิเศษกันด้วยคุณผู้ชมเราทำเป็นหน้าปฏิทิน
เดือนนี้ให้ได้ดู แล้วดูตามกันไปเลยนะคะ
กันยาอันนี้ก็คือจะมีการนัดประชุมคอรมอนัดพิเศษก่อน

หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการเตรียมการแถลงนโยบาย
ตอนนี้เขาจัดทำคำแถลงนโยบายใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
แล้วพอวันที่หกกันยาเนี่ยคุณผู้ชมจะประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ
แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็น่าจะอยู่ในช่วง แปดถึงสิบเอ็ด นะนะ
หลังจากนั้นจะประชุมคอรมอลนัดแรกอย่างเป็นทางการ
สิบสองตัวสีน้ำเงินสีน้ำเงินนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ส่วนการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา
เรื่องนี้เนี่ยนะคะอาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภา
การคณะรัฐมนตรีบอกว่าอยากให้เป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยา

ถ้าเกิดว่าเป็นแปดกันยาที่บอกว่าที่พูดถึงกันก่อนหน้านี้

มายังสภาตั้งแต่สี่กันยาแล้วไง
เนื่องจากสภาก็ต้องมีการออกหนังสือนัดสมาชิกล่วงหน้า ห้า วัน
คือมันเหมือนกับว่ามันจะต้องย้อนไปพอปักทงไว้ตรงนี้
ที่เหลือก็ต้องทำย้อนมาดังนั้นก็จะนัดประชุมสามฝ่าย
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมกันในวันที่เจ็ดกันยานะคะ
ส่วนภารกิจของคุณเศรษฐาตามรายงานเขาบอกว่าจะมีการประชุม
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจแต่งตั้งผบตรสิบสี่กันยา
แล้วช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสาม กันยาเนี่ยทางนายกเศรษฐาก็จะเดินทางไปร่วมประชุม
สมัชชาสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกาด้วย
นี่กางไทม์ไลน์มาได้ให้ได้เห็นกันเนี่ยนะคะของเดือนนี้ว่าทิศทางทางการเมือง
หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ